ฉายาอยากรู้ที่มาไหมอยากรู้เดี๋ยวเล่า
คือมักจะขอเงินจากชาวบ้านลูกค้าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวสระบุรี
พอเขาไม่ให้ทำไงคะด่าถึงขั้นเตะก็มีนะ
มีคลิปให้คุณผู้ชมดูค่ะ เอาเท้าตวัดใส่หน้าไงแล้วมันจะกลับมาอีก
ไม่เป็นไรดูไม่ชัดไม่ทันไม่เป็นไรดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้

เกือบโดนคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะไม่โดน

นะคะแล้วคุณผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ
เอ็มเจ็ดนิ้วค่ะ มันคน มันเหมือนนิกกี้เก้านิ้วไหม

นิ้วนี่คืออะไรนิ้วมือเขาหานิ้วเท้าเขาหาหรือยังไง
ถูกต้องไม่ได้เกี่ยวกับอวัยวะส่วนอื่น

เพราะเขามีแค่เจ็ดนิ้วหายไปสามนิ้ว
นิ้วมือนิ้วมือ นะคะคุณผู้ชมรู้ฉายาแล้ว อ๋อนิ้วมือ
สนใจฉายามากกว่าพฤติกรรมใช่ไหม
สนใจพฤติกรรมด้วย แต่ตกใจ ฉายาเขา อ๋อสนใจ พฤติกรรมด้วย
ค่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าคุณน้ำฝน
คุณน้ำฝนเนี่ยชื่อจริงก็คือนางสาววรรณอาทิตย์ประเสริฐจิตนะคะ
เป็นแม่ค้าอยู่ที่อำเภอเมืองสระบุรีนั่นแหละ
เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัย
เตือนภัยคุณน้ำฝนเล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแปดมกราคมที่ผ่านมา
เธอไปร้านกะหรี่ปั๊บเพื่อที่จะไปซื้อกะหรี่ปั๊บ
ไปสั่งกะหรี่ปั๊บปุ๊บนั่งปั๊บเลยค่ะ
นั่งเพื่อที่จะรอกะหรี่ปั๊บหลังจากนั้นยังไงต่อ
จู่ค่ะในขณะที่เธอนั่งรออยู่ตรงนั้นตรงนั้นนะคะ
เจอผู้ชายคนนี้ก็คือเอ็มเจ็ดนิ้วนั่นแหละ
เป็นชายเร่ร่อนนะคะใส่เสื้อแขนสั้นสีดำสวมกางเกงขาสั้น
ทานโทษนะคะคุณน้ำฝนบอกว่ากลิ่นตัวแรงมาก
มานั่งข้างแล้วทำทีมาขอเงิน
จนผ่านไปสักประมาณห้านาทีเธอบอกเฮ้ยไม่ให้
เคยให้มาแล้วหลายครั้งไอ้พฤติกรรมของเงินแบบนี้
ไปทำมาหากินนะลักษณะคือสอนไปอีกค่ะ
เอ็มเจ็ดนิ้วทำไงเอ็มเจ็ดนิ้วโมโหค่ะ
ด่าคุณน้ำฝนเลยด้วยคำหยาบคล้าย
ด่าพ่อล่อแม่ ด่าไปถึงพ่อแม่ค่ะ

หลังจากนั้นก็กลับมาอีกทีใช้เท้าตะวัดเตะมาที่เธอ
เพราะดีมากๆเลยที่ไม่โดนตัวเธอนะคะ แล้วเราก็เคยให้เขามาบ่อยคือเราเจอเขาบ่อยเขาเดินอยู่โซนเนี้ยเราก็ไม่อยากให้แล้ว เรา
ก็เลยทำเฉยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็สักพักหนึ่งเขาก็เดินเหมือนรู้สึกเขาก็ดูหงุดหงิดอะค่ะแล้วเขาก็หันกลับมาฟาดขาเตะเราตรงเนี้ย คุณน้ำฝนเคราะห์ดีมากนะคะเคราะห์ดีอะไรจะโดนเตะขนาดนั้น

ช่วยดึงตัวออกมาพอดีคือถ้าเกิดว่าไม่ไปห้าม
อีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมเจ้าของร้านสเต็กอาโอ
บอกว่าคือรู้สึกโกรธแทนคุณน้ำฝนว่า
นึกว่าจะไม่ทำใครเดือดร้อนแต่กลายเป็นว่าเนี่ยมาทำลูกค้าแบบนี้นะคะ

เอาคลิปเมื่อสักครู่ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองสระบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วด้วยนะคะ
เห็นไหมนิ้วเขาหายไปสามนิ้วเห็นไหมคะ

ต้องคุมตัวไว้นะฮะอันนี้อันตรายจริง